ยังอยู่ที่จังหวัดชายภูมินะฮะแต่ข่าวนี้ท่านต้องชมด้วยตาท่านเอง
เป็นการขอพึ่งบุญญาบารมีเรียกว่าน้องหมาก็แล้วกัน
หมาขอพึ่งใบบุญพระพุทธรูปฮะ
และอย่ามีดราม่าเด็ดขาดกับข่าวนี้ฮะ
น่ารักเรียกว่าน่ารักได้ไหมน่ารักแหละ
หมามาเกาะอยู่พระพุทธรูปตรงนี้แล้วดูหน้าเขาสิ
หน้าเขาเศร้าถ้าปล่อยเราตาย กูตายแน่ว่ายน้ำไม่เป็น
ช่วยด้วย ต้องช่วยแล้วนะฮะสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยให้การช่วยเหลือได้
เขาชื่อโอ้โหแล้วชื่อเขาเป็นมงคลมากนะเจ้าหมาตัวนี้
ชื่อเจ้าเคอร์ฟิลล์ไม่รู้ผูกใจอะไรไว้
เคอร์ฟิลล์ฮะหนีน้ำท่วมมาพึ่งใบบุญขี่ไหล่หลวงพ่อเลยฮะ
พระพุทธรูปคือสีหน้าเขาก็หน้าตาสงสารเหตุการณ์นี้
ตำบลหนองโดนอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ

บางท่านก็บอกถ้าหัวเราะเนี่ยจะบาปไหมวะเนี่ย

คุณพระช่วยของแท้นี่ชาวเน็ตก็แสดงความเห็นครับ